ที่พักอนาคตใหม่ที่ยังรอ ผู้ที่เป็นแกนนำพัก
หรือว่าหัวหน้าพักคุณธนทร มาแถลงท่าทีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็กำลังรอกันอยู่ว่าจะแถลงตอนไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศโดยรวมที่พรรคอนาคตใหม่จะเป็นยังไงนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่พรรคอนาคตใหม่นะฮะเดี๋ยวไปติดตามรายงานสดจากคุณสิริวัลนะครับ
ค่ะทันทีที่องค์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่เสร็จสิ้นนะคะ

แล้วก็กรรมการบริหารพักรวมถึงสสทุกคนนะคะ
ที่ขณะนี้ติดตาม
ก็มีการแจ้งว่าจะมีการลงมาแถลงข่าว ให้กับสื่อมวลชนรับทราบในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะย้อนกลับไปดูบรรยากาศ
ก่อนหน้า นี้ก่อนนะคะ ว่าพรรคอนาคตใหม่ มี พี่ น้องชาว อนาคตใหม่ครับ สวัสดี ครับ
ขณะนี้นะคะด้านหลังนะคะก็มีความเคลื่อนไหวอีกและอีก
หลังจากที่ได้มีการแจ้งให้ กลุ่มมวลชนนะคะ
อยู่ในความสงบนะคะ ของรัฐนี้นะครับ พรรคยุบแต่จิต
วิญญาณของชาวอนาคต พรรคอนาคตใหม่นะคะจวบจนมาถึงวันนี้นะคะ
ได้มีการ จดทะเบียนมาจนถึงวันที่มีการประกาศ
ก็ดำรงพักมาทั้งหมดนะคะห้าร้อยเจ็ดวันค่ะอ่า
นับเป็นเวลาหนึ่งปี หนึ่งปีสี่เดือนสิบแปดวันนะคะ

ได้มีการเดินทางร่วมต่อสู้ในทางการเมืองมานะคะ

ก่อนหน้านี้จากแก่นำหลายคนนะคะว่า

พักก็พร้อมที่จะจับมือเดินไปข้างหน้าค่ะ
กิจกรรมสำหรับ พักอนาคตใหม่
ด้านหน้าเวทีก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ

ก็จะเป็นการแสดงดนตรีของกลุ่มมวลชน

ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการบันเลงเพลงเพื่อที่จะปลุกใจให้กับมวลชนที่เดินทางมาสนับสนุน
ร่วมรับฟังการตัดสินวันนี้ได้ฟังอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
เพื่อเป็นการให้รับฟังก่อนที่ระหว่างที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจะลงมาแถลงข่าวในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะคุณสุภาพคุณภาคภูมิค่ะที่พักอนาคตใหม่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่อยู่ในภาวะตึงเครียดนะคะ
เพราะหลายคนที่มารับฟังคำวินิจฉัยวันนี้นะคะก็มีความหวังว่าสารจะไม่ยุบพักอนาคตใหม่ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวข้างหลังนี้นะคะขณะนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะกำลังจะเดินทางลงมาจากชั้นแปดแล้วนะคะ
เดี๋ยวตัดภาพไปที่ข้างหลังค่ะเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนนะคะได้ เริ่มที่จะไป สังเกตนะคะแล้วก็มีการตั้งกล้องรอนะคะเพื่อที่จะรอนายธนาธรเดินลงมาค่ะ
ค่ะ
ต้องจับตาดูจากนี้ไปนะคะว่าการแถลงข่าวของนายธนทรหลังจากที่สารรัฐมนุนออกมา
ตัดสินให้ยุบพักจะเป็นในทิศทางไหนนะคะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราก็จะถ่ายทอดสดให้อยู่ที่พักอนาคตใหม่นี้ตลอดจนกว่าจะเสร็จสิ้นค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพรรคอนาคตใหม่ค่ะ
คุณครับคุณสุริวัลครับตอนนี้รออยู่นะครับเดี๋ยวทันทีที่ทางพักอนาคตใหม่
หัวหน้าพักแล้วก็แก่นำพักแถลงเนี่ยเรากลับมาติดตามกันอีก